ราะว่าครั้งที่ยังดีต่อกันเมื่อ ยี่สิบห้า กันยายนเนี่ยหมอปลาและทีมงานเป็นคนไปติดตั้งกล้องในรถให้ลุงพล เมื่อคืนที่ผ่านมานะคะหมอปลาก็เลยชี้แจงถึงลำดับเวลาที่ยูทูบเบอร์ช่องหนึ่งที่เขาไปติดตามชีวิตลุงพลเนี่ย ได้ไลฟ์เอา ไว้ เมื่อวัน ที่ห้า พฤศจิกายนที่ ผ่านมา ว่าเกิดอะไรขึ้น บ้าง ไปฟังหมอ ปลาเล่าเรื่อง ราว เหล่านี้ กันหน่อยค่ะ ด่านักข่าว นู่นนี่ นั่น คำถาม แค่นี้แหละถ้านักข่าวเขากลับไปตอนนั้นพวก มึงจะได้เป็นยูทูบเบอร์กันไหม ไอช่องเนี้ย เขา

เขาโทรหาช่างป๊อปปี้ เขาโทรหาช่างป๊อปปี้คือกลางเดือนพฤศจิกา ให้ช่างป๊อปปี้เนี่ย
หน้าบ้านทั้งหมดอะสี่ตัว ผมว่าไม่มีคนไหนหรอก ถ้าเรารู้ว่าไอ้เนี่ยเอาเครื่องดักฟัง
ฟังนะ อันนี้ฟังนะพีคมากนะ ที่เขามาอธิบายเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มกราคม หกสี่ ว่า
ที่เขาเตะกล่องวันนั้นน่ะ เพราะว่า เขาเจอเครื่องดักฟัง
แต่ มันพีคหน่อยรู้ไหม วันที่เขาเตะกองอะมันคือ
เกือบทั้งประเทศอยากรู้ว่าใครเป็นคนเอาเครื่องดักฟังไปวาง
นี่แหละหมอปลาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะไลฟ์สดตีแผ่เรื่องนี้ไปเรื่อยเลย
กว่าลุงพลจะไปแจ้งความว่าใครเป็นเจ้าของซิมในเครื่องดักฟังนั้นน่ะ
เพราะอยากรู้เหมือนกันว่าตกลงแล้วมันเป็นของใครหมอปลาก็ว่าอย่างนี้นะ
จริงก็อยากรู้เหมือนกันนะคะว่าเป็นของใคร
เขาบอกว่าไอ้เจ้าตัวนี้มันได้ยินหมดเลยนะ
ถ้าลุงพลคุยกับใครไปหาใครพูดเสียงเบาก็ได้ยิน
ค่ะ ที่หมอปลาเขาแย้งมันก็ดูมีเหตุผลนะ มันเหมือน
ว่าถ้าเราสงสัยว่าเขาติดเครื่องดักฟังเรา
เราจะไปใช้บริการเขาหรือให้เขามาติดตั้งกล้องให้เราอีกไหม
ถูกไหมก็กลัวว่าเดี๋ยวมาให้ติดอาจจะไปดักฟังเพิ่มหรือเปล่าถูกไหมล่ะ
ใครติด หรือถ้ารู้ว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนติดแสดงตัวก่อนก็ได้เนาะ